ตู้เติมเงินสีส้มสะดุดตาในชื่อบุญเติม
ภายใต้การนำทัพธุรกิจโดยสมชัยสูงสว่าง
มั่นใจว่าแม้เทคโนโลยีจะทำให้ทุกอย่างง่ายเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส
แต่ก็ไม่อาจทำให้ธุรกิจตู้บุญเติมสั่นคลอนได้
คือในแง่ของเทคโนโลยีที่วิ่งเข้ามานะครับ
ตรงนั้นก็ต้องถือว่าเป็นความท้าทาย
แต่ก็ต้องยอมรับนิดนึงว่าทุกๆคนไม่ใช่ว่าสามารถใช้ฟังก์ชันได้เก่ง
ลูกค้าเราหลายๆคนส่วนใหญ่จะเป็นระดับรากหญ้า
เพราะฉะนั้นประชากรในส่วนนี้ยังมีอยู่ค่อนข้างเยอะมากในเมืองไทย ไขรหัสความคิดการบริหารธุรกิจตู้เติมเงินบุญเติม ในถอดสูตร